แล้วก็เป็นชุดนักเรียนมต้นเนี่ยค่ะ
จนเสียชีวิตไปสองคนคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเหตุการณ์นักเรียนชั้นมัธยมใช้มีดปลายแหลม
ไล่แทงกันเสียชีวิตคาที่ไปหนึ่ง
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกหนึ่ง
รวมเสียชีวิตสองคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนสายราชดำเนินห่างจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช

นี่เป็นการมุงดูร่างผู้เสียชีวิตนะคะยังอยู่ในชุดนักเรียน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

นักเรียนโรงเรียนเดียวกันล่ะค่ะเรียนชั้นเดียวกันล่ะค่ะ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
จนมีภาพภาพนี้เกิดขึ้นนะคะเหมือนก็วิ่งหนีกันอะ
นะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ
แล้วก็ติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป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

แน่นอนก็ต้องเรียกผู้ปกครองมาพูดคุยด้วย